ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

ฉันฉี่เฉอไม่ได้เลยเหรอชีวิต

มดดำก็ยังไม่มาผมก็ต้องวิ่งมาสแตนบายก่อน

ไปวันนี้ฉันนึกว่าเธอจะตาย

ปบุกบ้านปาร์ตี้ว่ะกูงงงเดี๋ยวนี้

แต่คิวตีท้ายครัวเธอชอบเทย่าโรเจอร์เขาไงเธอ
แม้แต่อูหูตายบ้านน้ำคดีน้ำอุ่นราราเบลหนุ่มถึงบ้านเลย งงมากเมื่อวันเสาร์ปล่อยให้ฉัน
ไปถ่ายรายการอยู่คนเดียวไง โอ้ตาย ออกจากบ้านเก้าโมง บ่ายสองทุ่มหนูยังไม่ถึงบ้านเลย ไม่ ไกลไหม พี่หนุ่มเขาไม่สบายใส่ใส่ หน้าที่แทนเพื่อน

สอบถามว่าเป็นโรคอะไรกัน แน่ อ๋อ ก็ คือ พอดีว่า อัปเดต อัปเดตหน่อย

ทีนี้ตอนลงพื้นที่เนี่ยผมต้องเข้าไปในป่าช้า

คือคนเนี่ยเขาหนีไปอยู่ในป่าช้ากัน
ทำไมอะพี่ คือน้ำมันท่วมมากไง
ป่าช้าเป็นที่ดอนเหรอคุณ เป็นป่าช้าเออป่าช้ามันเป็นที่ดอน

ผมก็เข้าไปกับคุณบินก็เข้าไปข้างในแบบลึกเลยอะไรอย่างนี้

เขาผูกเลี้ยงเงินไก่หนีเข้าไปอยู่ในป่าช้าหมด

ก็เสร็จปุ๊บออกมาก็เริ่มมีอาการไข้ขึ้นไข้ขึ้นไข้ขึ้น

ถูกส่งตัวกลับมาวันศุกร์แอดมิตรที่โรงพยาบาลเลย
คุณหมอก็พยายามให้ยาให้ยาให้ยาปรากฏไข้ไม่ลง

คือไข้ก็ขึ้นสูงมากทั้งวันอะไรอย่างนี้

คุณหมอก็ไปเจอว่ามันมีผลตัวหนึ่งเนี่ยเป็น
เป็นเรื่องของการถูกแมลงเนี่ยกัด

หลังจากนั้นก็หมอก็เลยให้ยาอัดยา
เก่งเก่งออกจากโรงพยาบาลไปอยู่โซฟาแดงนะ
เอาไปอัปเดตข่าววันนี้หน่อยกรณีของน้ำอุ่นนะฮะ
แล้วก็ไปที่คอนโดของเขาหลังจากนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่า
น้องเบลเนี่ยเสียชีวิตอย่างปริศนา
ตอนนี้ก็กำลังหาสาเหตุกันนะฮะแต่ที่นี้สาเหตุหมอ พิสูจน์ออกมาแล้ว ว่า
บอกว่าน้องเนี่ยหนึ่งนะครับไม่มีเรื่องราวของการถูกข่มขืน

แต่ไปพบปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ยอยู่ถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ซึ่งสูงมากที่สำคัญที่สุดลองคิดดูดีคุณผู้ชมฮะ

ตอนที่ถูกตรวจเนี่ยคือน้องตายไปหลายชั่วโมงแล้วนะ
ตอนเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งกว่าใช่ไหมล่ะ
ถูกตรวจตอนเช้าไปแล้วแต่เขาตายอีกวันมาตรวจตอนเช้าอีกวันหนึ่ง
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะช่วงเที่ยงอะไรด้วยซ้ำที่ตรวจนะฮะ
แล้วลองคิดว่าหลังจากที่น้องดื่มเข้าไปแล้วยังไม่ตายตอนนั้นน่ะ

มันพุ่งกันไปแน่นอนคือมีเจ็ดผมว่ามีเจ็ดร้อยแปดร้อยอะ ท่วมเลยเนี่ย
เนี่ยนะฮะก็คือเป็นสาเหตุที่ทางนิติเวชเขามีการ
วินิจฉัยออกมาแล้วว่าเสียชีวิตเนี่ยนะครับ

วันนี้ไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดอยู่

ตอนแรกไปควบ ควบคุมตัวจับเมื่อคืนนี้
ปรากฏเขาไม่เขาไม่ได้จะหนีหรอกนะพี่เนาะ

ก็เลยโทรตามพ่อแม่ให้มารับที่คอนโด

ให้ได้ลงมาแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่

แล้วก็เลยไปรวบตัวที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยแหละ

อ๋อ แล้วก็นี่ก็ตอนนี้ล่าสุดก่อนเข้ารายการ

ที่ไปเนี่ยไม่ได้ประกอบนะ

เพราะว่าทางคุณน้ำอุ่นเขาปฏิเสธทุก ทุกข้อเก่าหา

ไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดเรื่องนี้จริงครับ
ขอคุยกับกันสักหน่อยกับคุณนัทธพงศ์นะฮะ

ตอนนี้อยู่กับทางคุณน้ำอุ่นที่สนบุคโลนะครับ

ครับสวัสดีครับพี่ๆครับ

ตอนนี้ทีมทีมข่าวของผมเนี่ยกำลังเดินทางกลับไปที่สอนอ
เพราะว่าตอนแรกมีกระแสข่าวอย่างที่ที่หนุ่มได้พูดเมื่อสักครู่ก็คือ
เจ้าหน้าที่พาตัวน้ำอุ่นไปชี้จุด
เพื่อประกอบสำนวนที่บ้านที่บางบัวทอง
แล้วมันก็มีกระแสมาว่าตำรวจจะเอาตัวน้ำอุ่น
มาชี้จุดที่คอนโดต่ออีกจุดหนึ่ง

แต่เมื่อมา ถึงที่บริเวณคอนโดฮะทีมข่าวเดินทางมารอเนี่ย โอเค
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เหมือนกับเปลี่ยนใจ

วันนี้ทั้งวันสักนิดนึงนะฮะย้อนเหตุการณ์ไปหน่อยว่า
ที่จริงแล้วจับน้ำอุ่นอย่างที่พี่หนุ่มบอกจับตั้งแต่เมื่อคืน
มีหมายจับตั้งแต่เมื่อคืนถูกต้องไหมฮะ ฮะเหตุการณ์เป็นยังไงกันบ้าง ใช่ครับ
ตอนนี้รู้สึกหลายกระแสหลายข่าวเหลือเกินว่าน้ำอุ่นเตรียมจะหนี
ตำรวจก็เลยมารวบจับที่ ที่ปั๊มน้ำมันเหตุการณ์จริงๆที่เกาะติด ปั๊มน้ำมัน
สถานการณ์คืออะไรฮะ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อคืนหลังจากที่ศาล
อาญาธนบุรีออกหมายจับ ชุดสืบสวนของบกนแปดเนี่ยครับ
ก็นำกำลังเข้าไปที่คอนโดมิเนียมตามตามข่าวที่ปรากฏแล้วก็
ด้วยความที่มันเป็นยามวิการครับพี่พอไปถึงที่คอนโดมิเนียมเนี่ย
บวกกับเมื่อไปถึงที่หน้าห้องเคาะประตูเรียกน้ำอุ่นแล้วเขาไม่ได้เปิดให้
เราเกลี้ยกล่อมแล้วเขาก็ไม่ยอมเปิดประตูเพื่อออก มอบตัวกับเจ้าหน้าที่อืม
ก็ทำให้ด้วยด้วยความที่เป็นยามวิการด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องถอนกำลังเพื่อมาสังเกตการณ์ที่ด้านล่างของคอนโดมิเนียม
ครับ แต่ทีนี้ในระหว่างที่การสังเกตการณ์อยู่ข้างล่างครับพี่
พ่อแม่มา ทางน้ำอุ่นเนี่ยก็อาจจะมีการโทรศัพท์นัดแนะกับทางคุณพ่อคุณแม่ของเขา
เหมือนกับมีการนัดแนะให้พาไปที่ไหนโดยที่เจ้าตัวอ้างว่าจะพากลับไปที่บ้านที่ย่านเขตบางบอน
อืม ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลใน ส่วนตรงนี้เหมือนกันก็เลยสังเกตการณ์พอเห็นรถ ได้
ที่ต้องสงสัยที่เป็นรถของพ่อแม่น้ำอุ่นเจ้าหน้าที่ก็เลยขับตาม อ่า
รุปแล้ว ครับเบื้องต้นคือเขาไม่ได้คิดจะหลบหนีถูกต้องไหมฮะ ได้รายงานเข้ามาครับ
สถานการณ์ที่เขาบอกเนี่ยจะเป็นจริงตามที่เขาพูดจริงไหม
ณตอนนี้สาเหตุที่จะต้องคุมตัวน้ำอุ่นเนี่ย
ด้วยข้อหาอะไรบ้างฮะที่ตอนนี้ออกไปมีหมายที่จะไปจับเขาแล้วเนี่ย
เบื้องต้นก็ยังคงเป็นสามข้อหาเหมือนเดิมนะแล้ว ผม ฮะ
ผมจำได้ก็คือจะมีกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็มีกระทำอนาจาร อ่าก็ อืม อืม
แล้วก็จะเป็นข้อหาเกี่ยวกับอนาจารอีกหนึ่งข้อหาเนี่ยครับ
ผมก็จำไม่ค่อยแน่นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กำลังต้องบอกว่าต้องเค้นสอบ
ต่อเพราะว่าน้ำอุ่นให้การภาคเศษภาคเศษในที่นี้หมายความว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนที่พาลาลาเบลออกมาจากปาร์ตี้
แล้วก็พาลาลาเบลไปที่คอนโดมิเนียม
แล้วเป็นคนที่อยู่ในคลิปวงจรปิดตามภาพทั้งหมดตามที่นำเสนอข่าวไปก่อนเนี่ย
เขาเป็นบุคคลคนนั้นเขายอมรับ แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลาลาเบล ครับ
เขาก็ไม่รู้มาก่อนว่าในระหว่างที่เขานำตัวน้องลาลาเบลมาจาก งานปาร์ตี้เนี่ย
จะหมดสติหรือว่าจะอยู่ในสภาพเสียชีวิตอันนั้นเขาไม่ทราบ
เขาก็เลยไม่รับในส่วนข้อหาทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่แจ้งในในการออกหมายจับในครั้งนี้ครับ
เหตุการณ์หลังจากที่พาน้ำอุ่นไปบ้านปาร์ตี้นะเหตุการณ์ที่หลังจากพาน้ำอุ่นไปบ้านปาร์ตี้นะฮะ นะครับเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ เท่าที่ผมได้ข้อมูลรายงานมาก็คือเจ้าหน้าที่ก็รีบที่จะพาตัวน้ำอุ่นเนี่ยลงไป
แล้วก็ชี้ชี้จุดว่าได้มีการเข้ามานั่งอยู่ตรงนี้โดยมีลาลาเบลอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นการ ตีความหมายนะครับเพราะว่าทีมงานก็ไม่ได้เข้าไปในจุด อยู่ ในส่วนของ ด้านในของบ้าน ผมหน้า จอได้ เบาๆนะ
โดยก็อาจจะเป็นการคาดการณ์ว่าน้ำอุ่นก็ชี้ว่าอยู่บริเวณตรงนี้ของโซฟาโดยมีลาลาเบลมาอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วเขาก็มีการนั่งกินนั่งดื่มด้วยกันกระทั่งมีการ พาลาลาเบลออกมาจากบริเวณบ้านปาร์ตี้แล้วก็มาที่คอนโดประมาณนี้ครับพี่ โอเค
อีกหนึ่งคำถามก่อนไปนักข่าวพยายามจะให้น้ำอุ่นพูด พูดอะไรออกมาบ้างเขาได้มีการพูดอะไร กับ สื่อมวลชน บ้างไหมฮะคือตลอดทั้งวัน นะครับ
ที่มดดำจะบอกว่า นักข่าวจะถามตลอดว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย น้ำอุ่นยังยืนยันคำเดิมไหม
ซึ่งในการที่เดินเข้าเดินออกระหว่างในห้องสอบสวนเนี่ยเพราะมันจะมีช่วงจังหวะบางจังหวะที่ น้ำอุ่นจะต้องไปเข้าห้องน้ำและจะต้องมาเจอกับนักข่าว
อืม นักข่าวก็จะถามคำถามนี้ตลอด ตัวน้ำอุ่นเนี่ยแรกๆก็ตอบแต่ตอบคำถามของนักข่าวเนี่ยเขาตอบประมาณว่าเขายังยืนยันคำเดิม
แล้วด้วยความที่ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะมีทนายความมาจะจะทำให้การพูด คุยผ่าน น้ำอุ่นตอนนี้จะเป็นการ ต้องใช่ฮะเราจะต้องผ่านทนายความของน้ำอุ่นเท่านั้นด้วยครับตอนนี้ ทนายความไป ด้วยสองคนใช่ไหมฮะฮะ อ๋อต้องผ่านคือหมายถึงว่าเราจะพูด
ทางบ้านเจ้าของผู้จัดปาร์ตี้ล่ะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
ก็มีเพียงแค่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ทางเจ้าของงานเขา พานักข่าวไปจุดธูปสาบานเลย นี่
แล้วเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นี่ไง
ไม่ได้กระทำการอนาจารย์อะไรตามที่น้ำอุ่นอาจจะซัดทอดอะไรก็แล้วแต่
อันนี้เขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขายืนยันในความบริสุทธิ์
เขายังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเลยใช่ไหมฮะเจ้าของบ้านปาร์ตี้
ใช่ครับเขาเขาก็ยังยืนยันยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่น้องลาลาเบลเสียชีวิต
ในบริเวณในงานในบ้านของเขา
เราคงได้เห็นข่าวอีกทีสรุปตอนที่ไทยรัฐนิวโชว์อีกทีนึง

ไล่เลียงมาเรื่อยเนี่ยคนก็อยากรู้ว่า

คือประมาณตั้งแต่บ่ายสามจนถึงหนึ่งทุ่ม

อย่างที่บอกว่า คือมันมีการ ลงมาอีก
คือตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างนี้
คือตอนนี้เนี่ยนะฮะทางตำรวจเองได้มีการออกมาแถลง

มันกว้างเกินไปมันเจาะจงไม่ได้
มันหยุดไปในประมาณห้าโมงกว่า

มันก็เฉพาะเจาะจงได้อีกนะฮะ
แต่นิติวิทยาศาสตร์ทางนิติเวศ
มีการออกมาบอกว่าเสียชีวิตตอนทุ่มหนึ่ง

พาลาลาเบลออกมาเนี่ยประมาณสัก

เนี่ยออกมาจากบ้านของของที่จัดงานปาร์ตี้อ่า

นี่สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีถูกไหมฮะ

ผู้ชายคนนั้นเนี่ยจริงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร

เป็นคนอีกคนนึงที่เหมือนกับว่าเขารู้จักอยู่ข้างนอกนี่แหละ
แล้วเขาเดินมาเห็นพอดีว่าอุ่นเนี่ยกำลังพาคนคนหนึ่งซึ่งเมาเนี่ยกลับไปที่รถ เขาก็เลย ฮะ
ไปช่วย อ่านึกออกไหมฮะ คือบ้านหลังนี้ตอนที่จัดงานเนี่ยเขามีทั้งหมดเจ็ดคน นะฮะเจ็ดคนในที่นี้ก็คือ อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวกลับตัดตัดเข้ามาในห้องส่งนิดนึงเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ให้ฟังก่อน
คือมันมีทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนนะฮะเจ็ดคนนี้ก็คือจะมีอุ่น มีเบลนะครับ
มีตีนะฮะมีคิวเจ้าของบ้านมีเฟิร์สแฟนเจ้าของบ้านนะครับ
มีอีกคนนึงชื่อว่าโนบิตะนะฮะคนนี้อยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นพริตตี้ที่มาบ่อยเหมือนกันทั้งหมดเจ็ดคนนะฮะ
เวลาประมาณสี่โมงกว่าเนี่ยคือตัวเฟิร์สกับตัวคิวเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปนอนแล้ว
เขาบอกเขาไปนอนแต่ก่อนไปเนี่ยเขาเห็นว่าเบลเนี่ยยังมีสติอยู่
แต่ก็เมาหนักมากจนเขาบอกว่าเฮ้ยพอแล้วจะกินอะไรขนาดนั้น
นี่คือเฟิร์สคือเมียของคิวนะหลังจากนั้นก็ให้เอาไปนอนอยู่ตรงโซฟาอีกตัวหนึ่ง
ซึ่งเป็นโซฟาสีน้ำตาลในบ้านนั้นในห้องนั้นนะฮะ
ก็จะเหลือห้าคนถูกไหมฮะห้าคนก็จะมีตีตีเนี่ยออกไปนั่งอยู่ข้างหน้าบ้านเลย อ่า
ก็เหลือแค่อุ่นกับลาลาเบลลาลาเบลเนี่ยอย่างที่บอกไปคือนอนหลับอยู่ที่โซฟาอยู่แล้ว
อุ่นอุ้มลาลาเบลออกไปโดยการอุ้มผ่านหน้าตีเนี่ยแหละฮะ
เพราะเหลือตีคนเดียวที่ตื่นอยู่แล้วเล่นเกมอยู่ข้างหน้ามีสติอยู่
แล้วก็เห็นแต่ว่าเขาก็บอกเขาไม่ได้สนใจอะไรเพราะอุ่นมันก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
มันเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วนะ มันเคยมาบ้านงานอยู่แล้ว
มันเคยมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็ไปเจอผู้ชายคนเมื่อกี้เนี้ย
ที่เห็นในกล้องนะฮะเขาก็พาขึ้นรถไป
ตรงนั้นเนี่ย เป็นเวลาห้าโมงกับอีกสิบสามนาทีถูกไหมครับ
แต่ทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ซึ่งอยู่ใน กลุ่ม ไลน์ที่เขาคุยกันนะฮะ อ่า
ไทม์ไลน์นั้นเนี่ยมันมีการพูดคุยกันนะฮะตอนเวลาประมาณ สี่โมงห้าสิบเอ็ดนาที
ก่อนออกจากบ้าน นะฮะก่อนออกจากบ้านไม่ไม่รู้นะเดี๋ยวก่อนนะ
โมงห้าสิบเอ็ดนาทีบอกว่าของไอ้อุ่นมันกัก นะมีคนหนึ่งเนี่ยบอกของไอ้อุ่นมันกัก
หลังจากนั้นมีคนหนึ่งบอกว่าคนมันโสดโปรดเข้าใจส่งเข้ามาตอนสี่โมงห้าสิบสองนาที
บอกอุ่นเล่นซะและอุ่นโหดร้าย หลังจากนั้นห้าโมงเจ็ดนาทีนะฮะ
โมงเจ็ดนาที ตีซึ่งเป็นคนที่อยู่หน้าบ้านเล่นเกมอยู่หน้าบ้านนะครับ
บอกมาว่าแบกกลับอีกแล้วจ้า นั่นแสดงว่าตีเนี่ยเห็นตอนที่อุ่นเนี่ย แบก
แบกออกไป นะฮะ พอหลังจากนั้นนะครับเอ่อ ก็เป็นคนที่ชื่อคนมันโสดเนี่ยโปรดเข้าใจเนี่ย
ส่งกลับเข้ามาบอกว่าอุ่นแบกไปจัดห้าห้าห้าตอนห้าโมงกับอีกเจ็ดนาทีนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการส่งเข้ามาอีกและสุดท้ายเนี่ยมีอุ่นส่งเข้ามาตอนห้าโมงสิบห้านาที
บอกว่าเมียวันเดียวห้าห้าห้า ห้าโมงสิบหกนาทีอุ่นส่งเข้ามาอีกนะฮะอุ่นส่งเข้ามาอีกบอกว่า
เหนื่อยชิบะพี่คนมันทิ้งตัวห้าห้านี่คือห้าโมงสิบหกนาทีน่าจะเป็นเวลาที่เอาขึ้นรถไปแล้ว
โมงกว่า ที่ที่หยุดไปหัวใจหยุดเต้นไป เป็นที่หัวใจหยุดเต้นไปเป็นไปได้ไหมว่า เบล จะตายในรถ
เพราะหลังจากนั้นมันมีภาพที่อุ่นถ่ายเบลเนี่ย
อืมแต่ที่ผมแปลกใจที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ไอ้คลิปไอ้ไลน์กลุ่มทั้งหมดเนี่ย
ผมเป็นคนได้มาเองแล้วผมก็ส่งให้ทาง

อยู่ดีมันหลุดออกไปถึงสื่อได้ยังไงผมยังข้องใจอยู่เลย อืม
อันนั้นต้องอีกคดีแล้วค่ะ
แต่พอพอหลังจากที่ไอ้ข้อความแชททั้งหมดเนี่ยลงไปก็
มันก็เป็นอีกเหมือนอีกล็อตหนึ่งของข่าวที่แบบกระพือขึ้น
ใช่แต่ทีนี้ปัญหาเลยก็ต้องไปมองไงครับว่า
ตกลงแล้วเนี่ยเบลเนี่ยเสียชีวิตตรงไหนกันแน่

ตั้งแต่สามโมงจนถึงห้า ทุ่มหนึ่ง มันยาว ไป

แล้วที่สำคัญบ่ายสามโมงกว่า
เบลก็ยังโทรคุยกับเพื่อนเขาชื่อฝนอยู่เลย

ยังคุยอยู่ว่าเมามากกูเมามาก

พยานต่างคิดว่าชี้จุดคือ
จากตรงนี้จากบ่ายจนถึงทุ่มเนี่ย

เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อย่างนี้มันทำให้หัวใจวายตายได้
ก็ตอนเบื้องต้นเขาบอกอยู่แล้วเขาสรุปมาอยู่แล้ว

เขาใช้คำว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเวลา

ตอนที่ไปเจอศพมันตีหนึ่งสี่สิบห้าถึงตีสอง

ลองคิดไปตีสองตีหนึ่งเที่ยงคืน

ทุ่มหนึ่งหกโมง

กระเพาะฉี่เนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบคลายออกมาได้

ตายเดี๋ยวนั้นแล้วกระเพาะแตกซ่านออกมา

คือจะเสียหายหมดแล้วคือมันก็จะไหลจะเล็ดอะไรอย่างนี้

ตัวแข็ง น่าจะเกินครึ่ง
แต่วันนี้น้ำอุ่นเขาพูดมาตลอดอย่างหนึ่งว่า

เขาพูดตรงเขาไม่รู้ว่าลาลาเบลตาย
ซึ่งเขาบอกว่าคนก็เชื่อนะว่าทำไมเขาไม่รู้ว่าลาลาเบลตาย
เขาถ้ามุติรู้ว่าตายจะอุ้มไปทำไม
แต่ก็ ไอ้การกักขังหน่วงเหนียวก็โดนอยู่ดี

ที่เขาให้การกับตำรวจเขาบอกก็ได้ยินเสียงหายใจเฮือกอยู่
เหรออันนี้ก็เป็น เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าตาย

เพราะอะไรรู้ไหมยังไม่รู้ว่าตายกี่โมง

บ่ายสามคุณยังบอกว่าถึงทุ่มหนึ่งสามโมง

ไม่ไม่ยังมีสติอยู่นู่นนี่นั่น
ไอ้คลิปที่เต้นที่มีรูปเออแล้ว

ติสัมปชัญญะยัง อีกหนึ่งคนที่คนจับสังเกต เนี่ย คือ เนี่ยเนี่ยคลิปเนี่ยกี่โมง

ที่เห็นเนี่ยคือที่มันมืดเนี่ยเป็นเพราะบ้านหลังนี้เนี่ย
คือคือที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ในบ้านนะ
คือมันมันเป็นเหมือนที่จอดรถน่ะ
แล้วเขาก็สร้างอาคารนี้ขึ้นมาเจ้าของเก่าเนี่ยก็ทำเป็นร้านเกม
แล้วพอเจ้าของเก่าเขาออกไปทางคิวเนี่ยก็ไปเช่า
นะฮะพอไปเช่าอยู่ที่นี่เสร็จปุ๊บเขาก็เปิดเป็นร้านเกมเหมือนกันตอนหลัง
เขาก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเป็นห้องที่แบบว่าไว้จัดเลี้ยงไว้ปาร์ตี้

เพราะว่าเพื่อนเขามาบ่อยเขาว่าอย่างนั้นแล้วเขาเป็นคนชอบดื่มเหล้า
จากถนนใหญ่เนี่ยเข้าไปในบ้านอีกลึกไหมคะ คือถ้า คือเราแวกนั้นคือเท่ากับที่เกือบ private แหละใช่ไหม ลึก เป็น ซองๆ ไกลลึกมันไม่ได้เป็น
แล้วก็สร้างเป็นแบบอย่างนี้ขึ้นมา เออยื่นออกมา อ่า
คือทำไว้การนี้โดยเฉพาะไม่ต้องไปปาร์ตี้ที่ นี่คือเจ้าของบ้าน นี่คือคิว

ไม่ได้ดังไปรบกวนคนข้างนอกเขาบอกอย่างนั้น
เพราะว่าเขาบอกว่ากลัวว่าไอ้พวกแสงเลเซอร์ข้างในมันจะแทงออกมาเวลาเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มเนี่ยตอนนี้คืออย่างที่ตามข่าวมาเรื่อยเนี่ย
คือมันก็เป็นสองส่วนของพื้นที่ที่รับผิดชอบคนละคดีถูกไหมคะตอนนี้
ใช่คือคือมันก็ต้องไปพิสูจน์กันไงว่าลาลาเบลเนี่ยตายที่ไหน อ่า
ถ้าเกิดว่าตายในตรงที่บ้านนี้หรือว่าตายในระหว่างที่ขับรถออกมาจากตรงบ้านนี้
ในเวลานั้นมันก็ต้องไปอยู่ที่บางบัวทอง ถูกไหมฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดไปตายอยู่ที่ คอนโดก็ต้องเป็นบุคโลคอนโด
แต่ทีนี้ศพไปเจอที่บุคโลก็ต้องไปที่บุคโล
แล้วต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าเสียชีวิตที่ไหน
อันนี้คือเปลี่ยนกางเกงแล้วแสดงว่าตอนแรกใส่ชุดขาว
คือการเปลี่ยนกางเกงอันชุดอันนี้จริงแล้วลาลาเบลใส่เป็นชุดแสกสีขาว

คนที่เอากางเกงมาใส่ให้เนี่ยก็คือเฟิร์สแฟนของคิวเจ้าของบ้าน ที่บอกว่าไปนอน

เสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อของอุ่นที่เขาเอามาใส่ให้
ตัวในก็ยังเป็นแสกนั้นอยู่นี่ใช่ไหม

เป็นชุดสีขาวใช่ก็สวมทับไป
ก็เลยสงสัยว่าตอนยกขึ้นไปบนลิฟต์เนี่ย
ตอนนี้อันนี้ยกลงนะ ยกลงใช่ไหม

ถ้าตอนยกขึ้นเนี่ยจะเห็นว่ามีคนที่เขาเอาเสื้อผ้าขึ้นมาอีกคนนึง

วันที่ไปทำบุญทำไปทำบุญที่คอนโด
อ้าวทำไมกลับมาอีกอะ

บอกว่าน้องตื่นมาในรถบอกว่าน้องตื่นในรถอยู่ในรถนะ

แจ็คจิวบอกอีกแล้วนะ เออบอกเขานั่งสมาธิอยู่ แจ็คจิวไง หมายว่าวิญญาณมาบอกไงเหรอคะ ใครนั่งสมาธิเธอ นั่ง
สมาธิทำไม เขาบอกนั่งสมาธิแล้วอยู่ดีน้องก็
เขาเขาเขียนใน ตัวเขานั่งสมาธิอยู่แล้ว
วันที่สิบหก วันที่สิบสี่ อ่า
มันก็มีการจัดปาร์ตี้แบบนี้เหมือนกัน เขาจัด
อุ่นเนี่ยก็ไปที่บ้านหลังนี้
ตอนหลังก็เลยแบบดึงมาอยู่ในกลุ่มด้วย

พอไปเสร็จเนี่ยวันที่สิบวันที่สิบสี่นะฮะ
เขาก็ไปเจอกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องคริส
นี่น้องคริสเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงประมาณค่ำหน่อยเนี่ยอุ่นเนี่ย
มีการโทรตามน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเมทัลมา อืม

พอหลังจากนั้นเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงเลยเมทัลเนี่ย

คือเขาก็ยังงงอยู่ทำไมมันเมาหนักขนาดนั้นวะ
เสร็จปุ๊บเขาอุ่นเนี่ยพยายามจะอุ้มไป
อุ้มไปคอนโดปรากฏว่าทางน้องคริสก็บอกว่า

เขาไม่รู้จักกันนะแต่อยากจะช่วยเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย

บอกว่ามึงอย่าไปยุ่งกับเขาได้ไหมไม่ต้องไปสืบเรื่องของเขาหรอก

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเมทัลออกมาให้ข่าวว่า
ตัวเองนั้นตื่นมาอยู่ที่ห้องของอุ่น

อันนี้ผมก็ถามทางบ้านนี้นะ

ว่าเอออะไรยังไงมีใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างก็เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันอีก
แล้วก็ต้องค่อยมีการยื่นฟ้องเข้าสู่ระบบการสารต่อไปอย่างนี้หรอคะ?
แน่นอน เพราะ เพราะเขาต้องไงเขาเพราะเขาปฏิเสธแล้วเขาต้องเขาต้องสู้คดีอยู่แล้วถูกไหม อุ่นก็ต้องสู้สู้ในชั้นศาล
ก็ดูว่าจะได้ประกันตัวหรือเปล่าก่อน ไม่น่าจะได้
คือไม่รู้เรื่องประกันตัวนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าไม่มีพฤติกรรมหลบหนีก็ เพราะว่าถ้าสมมติเย็นนี้สมมติมาสารออกหมาย
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องต่อสู้กันแล้วว่าสารจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ไม่หรอกแต่มันเป็นมันเป็นคดีดังไง ก็เลยไม่รู้ว่า ยังไง ใช่ เพราะทาง
ที่อาจจะบอกว่าเป็นคดีที่คนให้ความสนใจอาจจะขอแบบไม่ให้
แต่ผมจะบอกให้คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกของลาลาเบล

เขาถามว่าแม่เขาทำไมไปนอนในโรงศพเธอ

เขาไม่ได้บอกแม่เขาไปนอนในโรงศพเขาบอกแม่เขานอนอยู่ในกล่อง

แม่เขานอนอยู่ในกล่องแล้ว แม่เขาอยู่ ที่วัด้ เดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วอ๋อเด็กก็ไม่รู

แล้วเบลเนี่ยก็เหมือนกับคือเลี้ยงลูกคนเดียวแล้วก็เลี้ยงครอบครัวด้วย
เพราะว่าสามีเลิกกันไปปีกว่าแล้ว

แล้วก็แบบเกมเลเกเลอะเขาก็เลยเลิกกัน
แล้วก็ไม่เคยกลับมาดูลูกเลยไม่เคยกลับมาดูเบลเลย
พ่อเบลเนี่ยก็เหมือนแบบเหมือนแบบขาก็ไม่ค่อยดีอะเดินกระเพกกระเพก

แต่เขาก็ท้องแล้วก็แยกออกไปแล้ว

เพียงแต่ว่าเสาหลักเนี่ยขาดไปแล้วไง
คือเด็กก็ต้องเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้

ข่าวปลอมหรือเปล่า ไม่รู้ปลอมหรือเปล่าดูสิ

เออที่เป็นพิธีกรน่ะก็ช็อกอยู่นี่ไง
เช็คข่าว ฉันสนิทเลย รู้จักคุณไม่รู้จัก ใช่ว่ะ สิเอ้ย

ท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้สดรายงานเข้ามา
ที่จริงแล้วเหตุการณ์นี้เกิดตอนสี่โมงเย็น
เราจำเหมนะฮะเหมนี่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะรับงานของกันตนา
เป็นรายการของกันตนาอยู่แล้วแล้วก็ถ้าสมมุติจริงแล้วการประกวด
ออกไหม ถือว่าเป็นข่าวช็อกจริงฮะเหมดาราค่ายดังจบชีวิต
สลดในคอนโดย่านลาดประเขาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ซอย ลาด
ประเขาห้าสิบแปดรับแจ้งว่าชายผูกคอตายในที่พักแห่งหนึ่งโดยต่อมา
เนี่ยก็คือนายภูมิพาทิศนิตยารสหรือเหมดารานักแสดงนะฮะผูกคอ
บริเวณระเบียงห้องเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุการ
เสียชีวิตเนี่ยคุณเห็มเนี่ยเป็นนักแสดงในสังกัดของกันตนา เคยร่วม
นางฟ้ากับมาเฟียปิ่นอนงสวนอาหารบานใจรวมถึงละครจากค่าย
กันตนาไม่ว่าจะเป็นทายาทอสูรรักร้ายเงินปากผีปัจจุบันนี้กำลัง
มีผลงานบ้านนางรำออกอากาศเร็วนี้เมื่อกี้นี้จากถามว่าถาม
คนใกล้ชิด เออเขาว่าไง เสียชีวิตตอนสี่โมงตอนสี่โมงก็คือแฟนก็อยู่ในห้องด้วย
นะ แต่เขาอะไปผูกคอตรงระเบียงแฟนนอนหลับอยู่ในห้องตอนสี่โมงในเบื้องต้น
ที่เมื่อกี้เขาโทรมาเล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้ คือถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ
คุณเหมเนี่ยก่อนหน้านี้ประมาณย้อนกลับไปประมาณสัก สามสี่ เดือน
เนี่ยเขาก็มีประเด็นข่าวเหมือนกันกรณีที่เคยไปเช่าบ้านเอาไว้แล้ว
ตอนนั้นนี่ไปค้างค่าเช่าบ้านเอาไว้หลายเดือน แล้วก็มีการ
ไปทุบทำลายประตูบ้านของเขาแล้วก็ทางเจ้าของบ้านเองเนี่ย
เขาได้มีการออกมาทวงเงินนะฮะคุณเหมเองก็บอกว่า ก็ตอน
นั้นก็ให้ไปแล้วหรือทำอะไรสักอย่างนั้นแล้วก็เหมือนกับ

ใช่ไหม เปิด ไม่รู้อะแต่ช็อกแดกด้วย คือสังกัดกันตนา
ก็เล่นได้ทุกช่องอะ ใช่ป่าวะเราจะเล่นเรื่องที่

นี่เมื่อกี้เลยแฟนให้สัมภาษณ์แล้วที่อยู่ในห้อง
แฟนเหมเล่านาทีช็อกตื่นมาเจอเหตุสลบดารานุ่มจบชีวิต
แฟนเห็มเขาเล่านาทีช็อกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายน

เหตุชายผูกคอตายในพักแห่งหนึ่งเนี่ย

นะภูมิพาทิศนิตยารส

ดารานักแสดงนะฮะโดยผูกคอบริเวณระเบียงห้อง
ซึ่งเป็นคอนโดแห่งหนึ่ง
นามสมมุติคนที่พบศพก็คือแฟนสาวนั่นแหละ
ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบศพเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที

ตนเพิ่งตื่นนอนจะมาทำธุระที่ห้องน้ำ
หันไปเจอเห็มซึ่งใช้ผ้าผูกคอ

ถึงสาเหตุการตายทราบผู้ตายมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน
ไม่มีเงินจ่ายค่าเข้าห้อง

เคยเขียนจดหมายลาตายมาแล้ว

รวมถึงพนักงานร่วมตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็รอผลอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง
อะไรที่ระเบียงมันมีที่ผูกด้วยโอ้โห
ก็วันก่อนก็มีคนผูกคอตายเหมือนกันนะ
ที่ว่าขาห้อยตองแต่งมาข้างหลังอย่างนี้เหมือนกัน
ก็เดินมาแบบเห็นขาห้อยลงมา

ไม่พี่เป็นตอนที่ไปงานย่าหนูมันก็อยู่

ความเสียใจกับครอบครัวของคุณเหมด้วยนะครับ ค่ะ ส่วนมาดู เป็นข่าวใครฮะ คุณก่อนฮะ
เรื่องธุรกิจเจ๊งของเดือนสิงหาคม
เนี่ย ปีนี้ตอนเนี้ยถึงเดือนถึงถึงถึงตอนนี้คือเพิ่มมาถึงก็คือว่าเดิมเนี่ยนะคะเดือนสิงหาคมธุรกิจที่เลิกประกอบกิจการเดือนสิงหาคมทั้งหมดเนี่ย

ปีแล้วเลิก หนึ่งพันห้าร้อย ปีนี้เลิกไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย

สำหรับประเภทธุรกิจที่เลิกประกอบกิจการสูงสุด
สามอันดับแรกได้แก่การก่อสร้างอาคารทั่วไป
เลิกไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รายหรือว่าเลิกไป เก้าเปอร์เซ็นต์
ลงลงมาคืออสังหาก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะฮะ

เลิกไปถึง ห้าสิบแปด รายคือเลิกไป สาม
โดยธุรกิจที่เลิกสะสมในเดือนมกราคมถึงสิงหาคม
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสิบหก ราย
เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเทียบกับช่วงนี้ของปีที่ผ่านมา
ก็คืออยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย
ขณะที่มูลค่าจดทะเบียนธุรกิจเนี่ยเลิกสะสม
ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาปี หกสอง เนี่ยนะคะมีจำนวน ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
คือเพิ่มขึ้นการเลิกเนี่ยมันเหมือนถึงว่า
รายได้ที่เลิกเนี่ยนะคือ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
คิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วงนี้ของปีที่ผ่านมา
ปีที่แล้วเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน ปีนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน

แสดงว่า ธุรกิจ ธุรกิจ สิบเปอร์เซ็นต์ เลิกไปก็ก็อสังหาเนี่ยคือตอนนี้มันนิ่งมากเลย
Oversupply อยู่แล้วอย่างคอนโดมันเต็มไปหมด
เกาะไอ้เนี่ยทางรถไฟฟ้าจนแน่นไปหมดเลยตอนนี้
นี่ล่าสุดคุณก๊อฟเบนจพลเพิ่งจะส่งมาบอกบอกว่า
คุณเหมเนี่ยเพิ่งมาถ่ายรายการของทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ชื่อว่ารายการกินให้ไวไปให้ถึง

เพิ่งถ่ายไปวันพฤหัสหรือ on air วันพฤหัสที่ผ่านมานี่เอง

ยังไม่ออกเพิ่งถ่ายวันพฤหัสที่ผ่านมา

ใช่ โหอยากดูเทปนั้นมากเลยในไทยรัฐเนี่ย

คุณก๊อฟจะออกเมื่อไหร่พอจะทราบไหมฮะช่วยบอกมาในไลน์ด้วยนะครับ

แดกแต่คุณแม่เนี่ยคนเต็มเลยอะอึ้งหมดเลย สองชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะ ใช่ ไม่เขาดูไม่มีเขาโครง เลยอะ เนี่ยครับ มันเพิ่งโทรหาฉันเมื่อสองวันที่แล้ว เขาบอกเมื่อวานก็ยังคุยกับเพื่อนสนิทอยู่อะนางกล่าวว่า มัน เครียดไหม
เมื่อวานเขาคุยกับเพื่อนที่เคยเป็นดาราที่ชื่ออะตอมอะเขายังคุยกันอยู่จนถึงแบบว่าเมื่อกี้ที่เขาโทรมา อ่า มี อาการอะไรไหมเหรอ เอ๊ยยังพูดคุยกับคนอื่นก็ไม่น่า เชื่อนะเขาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยมาตลอดแต่คือมันก็พยายามเออแก้ ปัญหาด้วยเพราะอะไรอะเขาทำ
ทำไมเขามีเรื่องของอะไรต้องใช้เงินเยอะเหรอ?

แต่ก็คือสงสารอีหนุ่มชั่ว

ไม่ได้เป็นเมียเขาอะเนาะเราก็ไม่รู้อะ

งั้นให้คุณหนุ่มเขา แจ็คไรเดอร์ คุณหนุ่มอ่านข่าว
ไปกรณีของแจ็ครายเดอร์คุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้มีการนำเสนอข่าวออกไปนะฮะ
บอกว่าคุณแจ๊คนั้นไปเที่ยวต่างประเทศมา

โดนเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อเนี่ยนะฮะ
ไปเหมือนกับขาเขาเป็นจุดนะ

หลังจากนั้นกลับมานี่ไข้ขึ้นสูงหนักนะครับ
ตอนแรกคิดว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นคิดว่าไม่เป็นอะไร

โอ้โห เลาะเลย เลาะเลยนะฮะเลาะแบบคว้านเลยนะครับ ต้นขาต้นขา
ล่าสุดนี่นะฮะคุณแจ๊คก็ออกมาโพสต์นะครับ
อัปเดตถึงอาการป่วยบอกว่า
วันในโรงพยาบาลผ่าตัดเนื้อติดเชื้อในห้องผ่าตัดสองครั้ง
ล้างแผลชุดใหญ่ในห้องผ่าตัดอีกหนึ่งครั้ง

เจาะสายให้ยาเข้าทางเส้นเลือดใหญ่
ให้ยาฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่องทุกวัน
บ่ายนี้นะครับจะเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อล้างแผลใหญ่
แล้วก็ดูเนื้อบางจุดที่มีการติดเชื้ออยู่

จากนี้ครับต้องสู้กับเชื้อต่อไป
จนกว่าจะหมดจากตัวเราไปร้อยเปอร์เซ็นต์
โดปโปรตีนเยอะให้สร้างเนื้อไวแทนที่อยู่ตัดไปจำนวนมาก
แล้วก็หนังจากส่วนอื่นเอามาปิดแผลต่อไป

ไม่ให้กำลังใจคุณแจ็ครายเดอร์กันอยู่นะครับ อืมอืม
แกก็ยังยิ้มยังสู้ได้อยู่

ใครฮะเขาใช่ใครเขาใคร

เขาบอกว่าอากาศมีสิทธิ์ลดลงถึงสิบองศานะ

ปีนี้ทำไมหน้าหนาวมาเร็วจังเลย
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกหนังสือชี้แจงเกี่ยวกับข่าวลือด้านสภาพอากาศทั่วไป
หลังจากมีกระแสข่าวอ้างว่าจะมีคลื่นความหนาวมาปกคลุมประเทศไทย
แล้วก็จะทำให้อุณหภูมิลดต่ำฮวบถึง สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียสเลยนะ

เขาบอกว่าคนจะได้เจออากาศหนาวคือชาวภาคเหนือ
และชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงกรุงเทพมหานคร
จะมีอากาศหนาวที่สุดในรอบสิบสี่ปี
กี่กี่องศานะฮะจะได้เตรียมเสื้อถูก

กรมอุตุได้ยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ได้มาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะ
และก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อุณหภูมิจะลดลงจากวันนี้อีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเท่านั้น
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศา
ขอให้ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเท่านั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือข่าวลวงกันเยอะเหลือเกิน

มันไม่ขนาดนั้นฮะมันไม่ขนาดลดไปสิบสิบองศาไม่มี
เต็มที่ก็ลงไปหนึ่งถึงสอง สองถึงสี่ สองถึงสี่ สองถึงสี่
เขาไม่ปฏิเสธว่า สองถึงสี่ เนี่ยชาวภาคเหนือ
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเจออุณหภูมิลดลงจากวันนี้
จากวันที่คุณเจออยู่ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะฮะ
โอเค พักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เขาบอกคุณเวียอาบน้ำเนี่ยชาวเน็ตซูมตาแตก

นี่คือภาพสุดท้ายที่เขาโพสต์ไว้
นี่คือโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่แบบว่าแตกหักนะฮะ

ผู้คนที่แบบ เมื่อวานนี้หนึ่งวัน
คือถ้าสมมุติคนดูอย่างนี้อาจจะเหมือนคนอกหัก

เมื่อกี้นี้ที่คุยก็คือแฟนเขาก็นอนหลับอยู่
คือถ้าเกิดคนที่เป็นโรคซึมเศร้า

ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสารเคมีในสมอง

แต่บางทีเราไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า

แม้แต่คุณหมอบางทีว่ากันว่าสู้นะเธอ
ออะไรอย่างเงี้ย คำนี้บางทีก็ใช้ไม่ได้

ช่องแปดมณีนาคาไงเออ อยู่นะ ตัวเป็นโรคนี้

คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบมองกล้องนะเวลาถ่ายรูป

สมาธิ สมาธิสั้นโอเคไหมจบไหม คุณเป็นอะไร
เข้าใจเท่านั้น ไม่มุมเผลอจะสวยกว่า

พอให้นางถ่ายรูปแบบตั้งใจถ่ายรูปแล้วนางก็จะเก๊ก
หน้าไม่ธรรมชาติซึ่งหน้าไม่ธรรมชาติอยู่แล้ว

เดี๋ยวก่อนนะฉันช็อกเรื่องอีเหมอยู่
ฉันไม่มีแรงต่อล้อต่อเถียง คุณแม่ยิ้มหน่อย
ฉันไม่มีแรงต่อปากต่อคำฉันช็อก
ฉันก็ตกใจอยู่แต่ฉันก็ขำไม่ออก
ตอนนี้กูไม่มีแรง

ขอดูหน้าคุณหนุ่มหน่อย

ทำเอาแฟนถึงกับร้องอือตาลุกตาวาว
เมื่อนางเอกสาวธิสานะฮะลงทีเซอร์ละครเรื่องใหม่ของช่องเจ็ดเนี่ย
งานนี้สาวที่สาได้กลับมาประกบคู่กับคุณเวียนะฮะ
แล้ว อีกครั้งในละครเรื่องยอดรักนักรบ
ซึ่งแค่ทีเซอร์ละครเรื่องนี้ก็ปล่อยออกมา
มีฉากที่ทำเอาแฟนเนี่ยต้องตกตะลึงกันตาค้างเลยทีเดียว
ฉากที่พระเอกหนุ่มรูปหล่อถอดเสื้อผ้าลงไปแช่ในอ่างน้ำ
นอกจากนี้ยังได้เห็นหุ่นท่อนบนนี่นะนี่
นี่นี่นี่ ใส่ ได้เห็นหุ่นท่อนบนแน่นๆกล้าม แม่แม่ใส่หรือเปล่าแม่
มันเป็นมัดของเวียแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็
มีฉากที่คุณเวียลงไปแช่น้ำนี่จุดขายเลยเนาะ

เรื่องอะไรยอดรักนักรบเหรอ ฮะเนาะ
นี่สรุปไอ้ณเดชน์ที่แบบว่าใส่ผ้าขนหนู

ไปแล้วเกาหลีใส่หลายฉาก คงจะเป็นธรรมเนียมของดาวของเขาว่าอาบน้ำต้องใส่

ไม่เกาหลีใส่ หลังจากแม่มดอะเชียร์เชียร์ที่บอกว่าเปิดใจดูกันหน่อยเรตติ้งลงเรื่อยๆเลยอะ

แม่มดไม่น่าพูดเลยอะ นี่

เก่งมาดูไอจีณเดชน์นะฮะ
คนอื่นเขาเล่นกันไปจนโอ้โหไม่ได้แหละณเดชน์เพิ่งเริ่มเล่น

ท่านผู้ชมลองกดดูได้เลยนี่ไง
นะฮะแป๊บเดียวสองแสนแล้วเดี๋ยวก็คงจะเป็นล้านนี่แหละ
ส่วนยายาพอณเดชน์มาตามฟอร์ยายาก็ฟอร์กลับ
ให้ชัดเจนไปว่าอันนี้ของแท้แน่นอน

อะล่าสุดสองแสนกว่าค่ะ

อะไรอีกล่ะ ทำไม คุณพุทธดีเจพุทธ

แล้วเธอมาถามทำไมอีกแล้วแล้วฉันจะรู้ได้ไงล่ะ แต่งงานแล้วก็แซ่บได้
ดีเจ พุทธแหวกลึกไม่แคร์จุ๋ย อาจารย์
ฮะอ๋อเนี่ยเหรอ แหวกซื่อ

นี่ก็อะไรวะแหวก แหวกลึกนี่เขาบอกอย่างนี้
บอกดีเจพุทธเนี่ยสามีสุดที่รักของคุณจุ๋ยเนี่ยนะครับ
ผู้ชายแหวกแล้วทำไมฉันจะตื่น เต้นทำไม เขาบอก แซบ
เขาบอกว่าโชว์กล้ามอกแน่น
เนี่ยนะฮะเขาบอกยั่วน้ำลาย นั้น

พี่หนุ่มเขาอ่านข่าวพุทธเขาเห็นพุทธแหวกหรือเขาสนใจนะ

บอกเห็นแล้วก็พาหลายคนต้องโฟกัสผิดจุดนะครับ
เพราะแทนที่จะมองหน้าหล่อกลับกลายเป็นมองกล้ามของพุทธเขา

พี่มันเพิ่งโทรหาหนูเมื่อสองวัน

พี่ช็อกนี่ทำรายการไม่ได้จริงนะเนี่ย

ต้องไปรับเขาที่ที่สถาบันแล้วก็ไปส่งวัด

คือเขาแบบทำอะไรงงมากเลยแบบเฮ้ยแบบ
ใหม่ดาวิกาฮะขอโทษนะ

ถูกโยงว่าคือดาราสาวอักษรย่อ
คว้าปริญญามาครอบครองได้สำเร็จ
แต่ไม่เคยเห็นเข้าเรียนที่มหาลัยเหมือนกับคนอื่นเลย
ล่าสุดเนี่ยใหม่ก็ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวนะฮะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าไม่ใช่นางแน่นอน
เพราะที่ผ่านมานางเข้าเรียนตลอด
ตอนนี้กำลังเรียนปริญญาโทต่อแล้วด้วย
ส่วนเหตุผลที่ไม่ค่อยอัพรูปผ่านไอจีเวลาอยู่ในห้องเรียนนั้น
เพราะเคยมีโรคจิตสะกดลอยตามนาง

ถึงขนาดไปแจ้งความมาแล้วที่สถานีตำรวจ
ถามถึงประเด็นที่เราถูกโยงว่าเป็นดาราอักษรยอดที่
ได้รับปริญญาทั้งที่ไม่เคยเข้าเรียนเลย
งงไหมนางบอกไม่งงไม่เป็นไรค่ะหนูเข้าใจนางว่างั้น
แต่ยืนยันว่าเราไปเรียนตลอดใช่ไหมไปเรียนค่ะ
ปัญหาคือตอนนี้ใหม่เรียนโทรอยู่ค่ะแล้วใหม่ก็ไปเรียน
ใหม่เพิ่งคุยกับเพื่อนในห้องเองว่าจะทำยังไงดี
เพราะมีประเด็นนี้มาแต่ใหม่อัพรูปไม่ได้
เพราะบางทีอะไรเกิดขึ้นกับนางเนี่ยนางเคยเจอคนโรคจิต
ใหม่จึง อะไรคะ คนลุกอะไรคะ นะครับนะฮะจึงอัพ real time ไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนเออเป็นเรา น่ากลัว
นางก็บอกอย่างนี้ประมาณนั้นแหละแต่ใหม่รู้แหละว่าอันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลัก
ประเด็นหลักคือพอมีอักษรย่อคนก็เลยมะเร็งที่ใหม่ดาวิกา
ก็เป็นปกติไม่ได้คิดอะไรซีเรียสหรือน้อยใจหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะไม่ซีเรียสเลยเอาจริงคือใหม่เรียนจบแล้ว
แฮปปี้มากเลยซึ่งกว่าจะเรียนจบก็นานมาก
ประเด็นนี้น่ากลัวกว่าอีกนะฮะแต่ข่าวไม่ใช่ใหม่ค่ะใหม่ไปเรียนนะคะ
เห็นบอกว่ามีโรคจิตมาตามเนี่ยถึงขั้นไหนเหรอ
คือเหมือนเขามาตามที่มหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็ถ่ายรูปใหม่ส่งมาให้ใหม่ว่าตามอยู่นะ
เห็นอยู่ตลอดในสายตาอะไรประมาณนี้คือหมายถึงเขาอยู่ไหนเขาจิกตลอดเลย
เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานยังเขาบอกสักพักหนึ่งแล้วเราได้มีวิธีป้องกันไง
เคสนี้หายไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะมีการแจ้งความ
แล้วจบเรียนโทอยู่เหรอคะ เขาเพิ่งโพสต์เมื่อหกหกกันยา
กล้ถึงวันแห่งอิสระกันสักทีหนึ่ง
ก็ยี่สิบผ่านยี่สิบวันผ่านไปก็เป็นเรื่องนี้เลย ต้องมีอะไรเคลียร์อยู่แล้ว ใกล้ถึงวันที่อิสระ
จะอิสรภาพแล้วนะ ใกล้ถึงวันแห่งอิสรภาพ เสียที หกกันยาต้นเดือนนี้
สามอาทิตย์ก่อน ขอขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ อ่าโอเค

เหมือนเขาเครียดมากด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ความจริงเขา
เกี่ยวกับว่าก่อนวันที่หกกันยา
ไม่เขายังส่งไลน์หาหนูอยู่เลยว่า แล้วตอนนี้ตอนนี้ทางเพื่อนๆรับกระสบอยู่ที่ไหนคะ
ส่งไปหาอีดอว่าจะเข้ามาเจอหนูอะไรอย่างงี้ไง เนี่ย นี่ไง ไหนอะ แล้วรูปคู่กัน วันไหนเนี่ย
ขอก็คือเมื่อประมาณสัก ตั้งแต่งานช่วงงานคนนี้ดิ ไหนอะเลื่อนเลื่อนลงมาดูสิ
บอกว่าคือทุกทีเขาก็ไม่เคยแบบไปเจาะจงว่าเพราะยังมีการ
โพสต์อะไรปกติใช่ไหมแต่หลังตั้งแต่เดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ย
เริ่มมีโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับท้องฟ้าสายน้ำอะไรอย่างนี้
ผิดหวัง ผิดหวังแล้วก็รวมถึงนี่ที่บอกเมื่อกี้ที่ว่าอ่าใกล้ถึงวันอิสรภาพก่อน
บนหัวไอจีก็มีเขียนว่า come alone die alone
Come alone มาคนเดียวก็ตายคนเดียว อืม
แต่ที่จริงแล้วละครก็ยังมีอยู่ละครยังมีอยู่พี่
คือรู้สึกว่าถ่ายเพิ่งถ่ายเสร็จไปเรื่องหนึ่ง

ไม่รู้สิถ้าฉันรู้ก็คงไปช่วยเขาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
หนุ่มต้องไปถามครอบครัวเขานะฉันไม่ใช่ครอบครัวเขาอะเนาะ

ก็น่าจะใช่ เขายอมรับว่าใช่มีติดหนี้เนี่ย

รับค้างค่าเช่าแล้วก็เรื่องพังประตูนี้จริง

อันนี้ข่าวเริ่มตั้งแต่เดือนมกราตอนที่เราอ่านว่า
คอนโดร้านญาติประเขานี่ไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ

ตอนนี้คือในทวิตเตอร์ก็คืออัพกันสุดฤทธิ์

โอเคนะครับไปดู เรื่องดีๆของคุณแดนกับคุณแพตตี้กันบ้างนะครับ คุณแดน
ตอนนี้ทั้งคู่ออกมาควงแขน ตอบสื่อกันแล้วนะครับถึงวันวิวา
นักข่าวก็ไปถามบอกปีหน้านี่มีโอกาสลุ้นกันหรือเปล่านะฮะ
คุณแดนก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะบอกเขินเนี่ย
เดี๋ยวฝากติดตามกันไปอีกสักนิดดีกว่านะครับ
ก็บอกให้ทราบเองว่าจะแต่งหรือไม่แต่ง
เราก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่บ้างเป็นระยะระยะ
ซึ่งทางผู้ใหญ่ก็น่าจะทราบกันดีเพราะว่าเราเองก็คบกันมานานแล้ว
แล้วมันก็น่าจะไปถึงไหนถึงกันได้แล้ว

ปีหน้าจะมีคู่รักดาราเข้าพิธีวิวากันเยอะ
คู่เราจะเป็นหนึ่งในนั้นไหมนักข่าวก็ถามต่ออย่างนี้นะฮะ
คุณแดนก็บอกว่าเรายังไม่ได้แพลนไปถึงว่าต้องแต่งวันไหน
หรือว่าช่วงไหนแต่มันเป็นเรื่องของการเตรียมรากฐานให้มั่นคงมากกว่า
นักข่าวก็หันไปถามแพตตี้บ้างบอกว่าถามว่าหนูพร้อมไหมเหรอเออ
พร้อมหรือยังเนี่ยแพตตี้ก็บอกถามว่าหนูพร้อมไหมเหรอ
หนูเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจังหวะไหนมันคือพร้อม
แต่ถ้าหากวันนั้นเนี่ยมันใช่มันก็คงจะใช่เลย
มันก็ดูหน้าเด็กอะ ใช่ยังเด็กอยู่เลย
เนี่ยนะฮะ คือคุณแดนก็บอกเป้าหมายของเราสองคนนะตอนนี้เนี่ยนะครับตี้อังสุมาริน
ก็คือเป็นเรื่องของงานซึ่งมันก็เริ่มนิ่งแล้ว
จะเหลือแค่เรื่องของที่อยู่อาศัยประมาณนี้
ก็ส่วนเรื่องแต่งงานก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันไปเรื่อยนะ

ก็นักข่าวถามสุดท้ายเลยสรุปปีหน้าใช่ไหม
แดนหัวเราะไม่ตอบ ส่วนแพตตี้บอกค่ะ นั่นไง
ก็เดี๋ยวถึงเวลานั้นก็ว่ากันเนอะ

ส่วนบอมธนินนะคะของคุณนี่เป็นเรื่องสุขสมหวังใช่ไหม
ส่วนบอมธนินลูกดิฉัน

แล้วก็โพสต์ซะแบบว่าโศกเศร้ามากเลย
บันทึกในวันที่สายไปเขียนเรื่องราวไว้ยาวเหยียด
ว่าได้เลิกลากับแฟนสาวแล้ว

แต่ตลอดเวลาไม่เคยนอกใจแม้แต่ครั้งเดียว

แม้จะถล่ำไปบ้างแต่ก็ห้ามใจได้

โอ้โหยาวมาก
ก็สรุปว่าเลิกกับแฟนแล้วเหรอคะแอบไปคุยกับกิ๊กกัน

แต่ไม่มีอะไรเกินเลยแค่ไม่ได้บอกแฟน
เลิกกันไม่ถึงอาทิตย์ลองไป คุยกับคนใหม่อืม
แต่มันสายไปอันนี้เป็นสรุปนะฮะนี่แต่

และไม่เคยนอกใจนางยืนยันแบบนี้

แม้จะมีถลำไปบ้างแล้วไม่ถลำเลยทำไม่ได้เหรอ

ถลำไปบ้างทำไมทำไมถึงไม่ถลำเลยไม่ได้เหรอ
ก็เหมือนไอ้นิกกี้ใช่ไหม ไอ้นิกกี้

ก็ดูรายการสิเธอรายการตาป๋องไงเธอ

ลงวันดีคืนดีเขาเรียวแดงกว่าอย่างนี้
แต่ผมจะบอกเลยนะนิก กี้ ว่า

น้องทำรายการอะไรน้องทำไป

บางทีน้องไอ้ป๋องมันคนไม่ดี

บ้าไอ้แจ๊คเรียกพ่อเลยนะ

ยุคปูนี้เขายังน้ำยาเขาดีมากนะเขา แข็งแรง เออไอ้ลูกเป็ดอะ เป็ดมีน้องยัง เหรอ เหรอมีแล้ว

โชว์ใหญ่มีน้องมีลูกสองคน
แล้วทำรายการเขาบอกรายการประสบความสำเร็จมากนะ

โม้คุณแม่โม้คือแบบพูดพูดโม้เรื่องราวไม่โม้คุณ

วันดีคืนดีก็ยืนอยู่เฉยก็ทำเป็นเอาหัวไปหม่งหน้าอกน้อง

ทำไมเธอไปทำงานรายการใหม่เงินเธอเหลือเก็บมา

รายการอะไรนะอะไรยองยองซอย

คนกับป๋องกระพลกับก๊อฟเบนจพลนะ

ทำเป็นแบบพูดกับเมียไงโอ๊ยเนี่ย

แต่จริงแล้วโอ้โหในใจนี่

เอาไอ้พวกนิกกี้ไปดึงไงเพราะว่า

แล้วพี่ป๋องจะถือจังหวะที่แบบปุ๊บ

คุณพ่อคุณที่เป็นประธานสภาคนนี้ใช่ไหม คนที่สองคนที่สอง

ไปที่เบิ้ลปฐุมราชกันซะหน่อยฮะ

ตอนนี้ยิ่งทำเอาแฟนคลับของนักร้องลูกทุ่ง

เพราะเจ้าตัวเนี่ยหลบไปเสริมหล่อ

แถมลุคนี้เนี่ยหลายคนยกนิ้วให้เลยว่าเอาใจสาวไปเต็มเลยฮะ
เห็นทีคราวนี้แฟนคลับของหนุ่มเบิ้ลเนี่ยจากที่หวงอยู่แล้ว
คงจะต้องห่วงหนักไปอีกโอ้นางศักดิ์นะ

แล้วแม่ออกแล้วเนอะอุ้ยไวจัง
เอาละฮะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเหมด้วย
ครับผมเดี๋ยวคุณมดดำก็จะไปงานศพ

เท่ากับอายุตอนนี้กี่ปี
สามเอ็ดไง เขาอยู่วงการมานานแล้วนะเธอ

ห่างกับคุณแม่สองรอบ ตายหนุ่มฉันดีใจจังเลยแต่คิดว่าฉันหน้าสามสิบเอ็ด ปรากฏ

จี้ก็ตอนนั้นหนูจะขึ้นรายการใหม่
กระเทยสี่คนและผู้ชายหนึ่งคน
ชื่อรายการสมาคมชมชาย